วันนี้ค่ะจะพาไปเปิดพิษดารค่ะ
บางคนบอกว่าชอบทานอะไรที่มันแปลก
แต่บางคนที่ไม่กล้าทานก็อยากจะให้รู้กันว่า
เขามีเมนูที่เรียกว่าแมลงสาบทะเล

มันคือแมลงสาบทะเลจริงนะคุณ
ชื่อว่าเป็นแมลงสาปก็แอบหยดหยองอะ

ร่างมันจะเหมือนแมลงสาปตัวใหญ่

แต่ว่าจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแมลงสาป
แบบที่เราคิดไงแต่เขาเรียกว่าแมลงสาปทะเลนะคะตัวใหญ่เบิ้ม
ใหญ่มากคุณดูดิใหญ่แบบล้นจานล้นชามเลยอะผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์คลิปกินเมนูแมลงสัตว์ทะเลที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้านหนึ่งอยู่ในซอยผนโยธินซอยสี่ชื่อว่าร้านเคนซากุ
อยู่เนี่ยเขตพญาไทยกรุงเทพนี่แหละเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เขามีคอนเซ็ปต์เฉพาะตัว
กับวัตถุดิบสุดแปลกหาทานยากและหลายอย่างก็คาดไม่ถึงว่าจะทานได้
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย นี่คือแมลงสับทะเลจริงหรือที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษนะ
ไอโซพอต คุ้นใช่ไหม อ่าดิฉันคุ้นมากคือไอโซพอตเนี่ยเป็นชื่อที่เขาเรียกกัน อ๋อ คุ้นคุ้น
เนื้อมันก็จะมีความหวานเหนียวนุ่มนึกออกไหมเด้งดึงเด้งดึง

ตัว๙๑๑ก่อนค่ะความร่วมเป็นวัตถุดิบหายากใช่มันอาจจะมีน้อยมีโอกาสเพราะว่าเวลาเขาเสิร์ฟทีเนี่ยเขาเสิร์ฟมาทีละตัวเป็นล็อบสเตอร์อย่างเงี้ยนะเออนึกว่าฉันไม่แน่ใจว่าเขาขายราคายังไงบ้างเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองให้เออชวนด้วยนะ